ที่เชียงใหม่นะครับกลุ่มประชาคมมชพร้อมทั้งนิสิตนักศึกษาและประชาชนชาวเชียงใหม่
ออกมารวมตัวที่บริเวณลานสิงห์ขาวหน้าคณะรัฐศาสตร์ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อแสดงออกทางความคิดนะครับโดยประเด็นหลักจะเป็นการแสดงออกความคิดเห็น
ตีการทำงานของรัฐบาลให้ยุติการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม
ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและให้รัฐบาลทั้งหมดลาออก
รวมไปถึงการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ให้เร็วที่สุด
นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องให้ปล่อยแกนนำทั้งหมดที่ถูกจับไปด้วย
ล่าสุดครับทางกลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ออกมารวมตัวกันได้ตั้งขบวน
แล้วก็เดินเท้าออกจากลานสิงขาวเป็นขบวนไปตามถนน
ภายในถนนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่อาคารยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อบุกไปทวงถามนะครับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับแนวทางการให้ความช่วยเหลือ
นายประสิทธิ์ครุธาโรจน์นะครับแกนนำคณะราษฎรแกนนำคณะราษฎรนะครับได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ถูกตำรวจนั้นจับกลุ่มและถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่
โดยระหว่างที่รอผู้บริหารลงมาพบกลุ่มนักศึกษานะครับได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันปราศัยกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นการพูดในประเด็นการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับการชุมนุมในครั้งนี้
กลุ่มนักศึกษาได้ประกาศออกไมโครโฟนบอกว่าไม่มีใครเป็นแกนนำ
เพราะว่าทุกคนต่างพากันรวมตัวกันทำกิจกรรมซึ่งขณะนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับ
ว่าจะมีการจัดกิจกรรมใดในเวลาใดเพิ่มขึ้นอีกครับ
ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ที่จังหวัดสระบุรีค่ะมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเครือข่ายไม่เอาผลิตการ
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะอย่างที่เห็นในภาพก็นี่ค่ะ
ออกมารวมตัวกันชูป้ายสระบุรีไม่เอาผลิตการ
แล้วก็มีหนึ่งในนักศึกษานะคะนำรูปของนายกรัฐมนตรีมาตั้งเอาไว้
แล้วก็มีนักศึกษาที่เขาทยอยกันขึ้นเวทีปราศัยนะคะ
ก็มีตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีมาดูแลความเรียบร้อยนะคะ
ก็เป็นการชุมนุมกันด้วยความสงบเรียบร้อยไม่มีเหตุความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ที่นครราชศรีมานะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
มีการชุมนุมกันที่อาคารคุรุสัมมนาคารในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลอีสานนะครับ
มีนิสิตนักศึกษามีเยาวชนในพื้นที่โคราชมารวมตัวแสดงพลังในนามกลุ่มโคราชโนเผด็จการ
โดยผู้ชุมนุมบอกว่าไม่มีแกนนำนะฮะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีปราศัยนะครับ
เนื้อหาหลักก็คือการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์รวมทั้งสวด้วยนะครับต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับ
ข้อเรียกร้องสามข้อของผู้ชุมนุมที่นครราชศรีมานะครับ
หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกพ้องต้องลาออกจากตำแหน่ง
สองต้องร่างรัฐธรรมนูญโดยภาคประชาชน แล้วก็มีข้อสามคือให้ยุบสภานะฮะ ค่ะ ครับ
จากนี้ยังเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำทุกคนที่ถูกจับกลุ่มโดยทันที
โดยไม่มีข้อแม้นะครับผู้ชุมนุมบอกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
เริ่มชุมนุมเมื่อช่วงเย็นนะครับแล้วก็ยุติการชุมนุมไปเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่าข้อเรียกร้องตรงนี้เนี่ยก็คือถึงขั้นให้ยุบสภาเลย
เพราะว่าถ้านายกลาออกก็คือต้องเลือกนายกใหม่ โดยรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ
ก็สอดคล้องกันนะครับแล้วก็แตกต่างกันในรายละเอียดรายละเอียดของแต่ละพื้นที่
ไปดูที่แปดริ้วฉะเชิงเทราบ้านนะครับหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
กลุ่มเยาวชนแล้วก็ประชาชนชาวฉะเชิงเซามารวมตัวเพื่อแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
แล้วก็เรียกร้องสามข้อนะครับ นายกรัฐมนตรีต้องลาออกต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
การชุมนุมดังกล่าวนะครับมีการเปลี่ยนกันขึ้นพูดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
ประเด็นหลักคือเรื่องของสถาบันกษัตริย์ ที่ไม่มีใครต้องมาล้มล้าง
แต่ต้องการปฏิรูปให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูล
รวมถึงการประนามการสลายม็อบเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ว่าตำรวจนั้นทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนำภาษีของประชาชนมาทำร้ายประชาชนเอง
โดยมีกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมาเฝ้าสังเกตการ
แล้วก็มาติดตามสถานการณ์นะครับป้องกันมือที่

ผ่านไปนะครับประชาชนก็ยังทยอยเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมนะครับ
กลุ่มนี้ก็บอกว่าสองทุ่มจะยุติการชุมนุมครับที่แปดริ้วครับ
ค่ะ ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะ ก็มีกลุ่มนักศึกษากำแพงเพชร
ที่เขาสร้างเพจขึ้นมานะคะกำแพงเพชรปลดแอกฟรีกำแพงเพชร
เขาก็ประกาศรวมตัวกันแสดงจุดยืนที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
จิตอุทยานริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เริ่มกันตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นค่ะมีนักเรียนนักศึกษากว่าสามร้อยคน
รวมตัวกันนะคะแล้วก็มีการผูกริบบิ้นเป็นริบบิ้นสีขาว
แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว
ตะโกนขับไล่นายกรัฐมนตรี ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีแกนนำนะคะ
ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ไม่มีเวทีไม่มีแกนนำ
ไม่มีเครื่องขยายเสียงใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไร
ก็พูดออกมาเลยหลักเนี่ยก็จุดยืนก็คือต่อต้านความรุนแรง
สนับสนุนความเป็นธรรมและสิทธิในการเรียกร้องประชาธิปไตย
ชุมนุมที่นี่ก็ชุมนุมกันท่ามกลางสายฝนนะคะ ครับ
พิศนุโลกนะครับวันนี้มีการชุมนุมเช่นกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่อาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ประกาศนัดชุมนุมที่ลานกิจกรรมนะครับ
มีเยาวชนนิสิตนักศึกษาที่มาร่วมชุมนุมกัน

มีการปราศัยเกี่ยวกับการกระทำรุนแรงที่สลายม็อบที่กรุงเทพนะฮะ
เขาก็ประนามการกระทำรุนแรงของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีให้ลาออก
และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ
ที่เรียกร้องเพิ่มเติมคือให้ยุบสภา
โดยบอกว่าต้องการให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็เรียกร้องให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูลด้วยนะฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าถ้าจะเป็นข้อมูลแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้ามีการเรียกร้องถ้านายกลาออกต้องเลือกนายกใหม่ในที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
แต่ถ้ายุบสภาก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่
แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูลอันนี้จะมาก่อนหรือมาหลัง
จะมาแบบไหนอย่างไรนะฮะนี่เป็นข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทางพิษณุโลกเขาเรียกร้องเอาไว้นะครับ
อย่างเมื่อกี้ที่คุณภาคภูมิได้ได้นำเรียนนะครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยรัฐธรรมนูลบัญญัติเอาไว้ว่า
ก็จะต้องเสนอชื่อนายกจากกลุ่มพรรคการเมืองกลุ่มเดิม
ก็ตอนที่เลือกตั้ง ที่เสนอกันไว้ ครับ อ่าเสนอชื่อใครไว้ อ่านะครับ ค่ะเสนอ ชื่อไว้ค่ะ
คือพักไหนมีสสเกินยี่สิบห้าคน ตอนนี้นะครับครับ
ถ้าอย่างฝั่งของรัฐบาลก็พลังประชารัฐ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ส่วนฝ่ายค้านก็เป็นเพื่อไทยกับก้าวไกลนะฮะตอนนี้
เอาล่ะไปดูที่สุราธานีกันบ้างนะครับลงใต้กันบ้างที่ลานสะพานนฤทธิ์
ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ
มีนักเรียนระดับมัธยมอาชีวะและก็นักศึกษา
ร่วมกันใส่เสื้อดำครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย
กร่มมาด้วยเตรียมถุงดำมาพร้อมเป็นของส่วนตัว
มาชักชวนกันผ่าน เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าอาชีวะสุราษฎร์ไม่ใช่ทาสเผด็จการ
เชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมโดยระบุว่าเชิญชวนชาวสุราษฎร์ธานีที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
ใส่เสื้อดำสวมหน้ากากอนามัยให้พร้อมหกโมงเย็นและแยกย้ายในเวลาสองทุ่มครับ
โดยระบุว่าเราไม่ได้ไปตั้งม็อบไม่ได้ไปปราศัยเราจะไปช่วยกันเก็บขยะ
ทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดสถานการณ์เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ
ทุกคนถือถุงเก็บขยะโดยรอบแล้วก็ชูสามนิ้วไปด้วย
ผู้ที่มารวมตัวกันครั้งนี้บอกว่าสำหรับการรวมตัวเนี่ย
เพื่อต้องการแสดงพลังนะฮะจุดยืนว่าต้องการประชาธิปไตย
และแสดงออกอย่างสันติช่วยกันเก็บขยะบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
โดยไม่มีแกนนำไม่มีการขึ้นปลาใส
เป็นเพียงพลังลูกโซ่ที่คนคิดแบบเดียวกันมารวมตัวกันนะครับ
เช่นกันครับที่แห่งนี้ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ
แล้วก็ตำรวจในเครื่องแบบมาดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยด้วยครับ
เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะที่กาญจนบุรีนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
ชาวหนองขาวในนามชมรมคนหนองขาวประกาศเชิญชวนประชาชน
ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะให้ออกมาร่วมชุมนุมเรียกร้องเมืองกาญไม่เอาประยุทธ์นะคะที่ลานวัดอินทารามอำเภอท่าม่วง
เพราะว่าไม่พอใจการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
แล้วก็เห็นว่ารัฐธรรมนูลที่เป็นกฎหมายสำคัญถูกสร้างขึ้นมาอย่างไม่เป็นกลาง
เจตนาเพื่อสืบทอดอำนาจ
การชุมนุมก็มีทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษานะคะ
แล้วก็กลุ่มนี้เขามองว่าการชุมนุมเนี่ยเหมือนกับถูกคุกคาม

แล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้กำลังรุนแรงในการสลายการชุมนุมด้วยเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา

มีนายประพลคำเที่ยงอายุสามสิบแปดชาวอำเภอท่าม่วงขับรถกระบะนะคะ
แล้วก็ติดป้ายขับไล่นายกรัฐมนตรีไปจอดที่ลานจอดรถตลาดวัฒนธรรมบ้านหนองขาววัดอินทาราม
ก็มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มเยาวชนมารอร่วมแสดงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้วนะคะ

ก็เหมือนกับว่าเขาก็ชี้แจงว่า
เป็นการมาแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนทางการเมืองเหมือนคนอื่นเหมือนที่อื่น

อยากให้ยุบสภาอยากให้นายกลาออก
มาจากการเลือกตั้งเรื่องสถาบันจะไม่แตะนะคะ
การชุมนุมรวมตัวกันอยู่สักประมาณสองชั่วโมง
กลุ่มเยาวชนก็กลับบ้านกันไปนัดหมายชุมนุมกันอีกครั้งยี่สิบตุลาคม
ที่สาราขุนแผนถนนหลักเมืองเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ครับ นี่เป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะทุกผู้ชมครับ